ใหม่ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่แอฟทักษะออนนะคะ

จะต้องตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีนะคะ
คือวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมภาพบรรยากาศที่น้องปีใหม่มาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวี
ก็มาเจออาตุ้ยตุ๋ยพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตองของเรานะคะ
ก็มาเล่นมาพูดมาคุยหลายคนหลงเลย
ซึ่งคุณแม่แอฟเนี่ยหลังจากลูกปีไปเที่ยวปีใหม่มา
ก็ยื่นข้อเสนอว่ากลับมาต้องตั้งใจเรียนนะคะ
พร้อมกันนั้นแม่แอฟยังเผยความลับที่ไม่เคยบอกกับที่ไหนมาก่อนว่า
จริงแล้วแม่แอฟเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเด็กเลยนะ
จนกระทั่งมีลูกสาวเป็นน้องปีใหม่นี่แหละค่ะ
วันนี้ก็ยังยอมรับนะคะว่าไม่ได้สามารถเล่นกับเด็กได้ทุกคน
คือที่ไม่ชอบเด็กเพราะว่าทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเล่นอะไรหรือไม่รู้จะคุยอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอมีลูกแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนการมอง
อุ๊ย มาพอดี
ค่ะก็เลยเปลี่ยนว่าเราก็เปลี่ยนความคิดแล้วก็อะไรที่เราเคยคิดว่าเราไม่มีวันทำให้เด็ก
แต่ว่าพอเป็นลูกแล้วอะค่ะทำได้ทุกอย่าง
คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะคะว่าไม่ชอบเด็กเพราะว่าดูท่าทางหนูอ่อนโยนเหลือเกิน
ส่วนเรื่องผลงานแสดงนะคะใครที่คิดถึงแม่แอฟแล้วแล้วก็แม่แอฟเขา confirm นะคะว่าปีนี้มีแน่
แต่จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ยังไม่ได้ final ค่ะว่าตกลงเราจะทำงานเรื่องไหนยังไงกับใครค่ะ หลักๆ

ณตอนนี้นะคะแต่คิดว่าปีนี้ก็ควรจะเล่นได้แล้ว

เดี๋ยวกลับมาเล่นละครคราวนี้จะรับบทไหนเป็นอย่างไร
จะมีการพลิกคาแรคเตอร์หรือเปล่าต้องรอดูกันนะคะ
ปกติเล่นเรื่องไหนใครก็สงสาร
เพราะว่าเรียกน้ำตาได้ดีเหลือเกินนะคะ
สำหรับพี่แอฟทักษะอ่อนนั่นเองนะคะ